มาดูกระทงเลือดกันหน่อยคุณผู้ชม
พอมีเทศกาลแบบนี้ก็จะมีข่าวแบบนี้ตามมาทุกครั้งไป

ขากลับก็ไปนั่งทานอาหารกับเพื่อน

กินกันไปกินกันมาเกิดมีปากเสียงกัน

เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนะครับ
ตำรวจสพสะบัวเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์แทงกัน
ในร้านอาหารตามสั่งก็ไม่ได้มีชื่อร้านนะครับ
อยู่ที่บริเวณปากซอยทางเข้าโครงการร่มโพแก้ว๒

สาม ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ

ผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยคือนายมณัฐสายแดงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกแทงด้วยของมีคมที่บริเวณด้านหลัง

แล้วก็ขาขวาก็มีบาดแผลฉีกขาด

พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่นายจักรเดชจูแจ่มอายุสามสิบปีมีบาดแผล
ถูกแทงที่บริเวณด้านหลังข้างซ้ายเหมือนกัน
แต่ว่าจุดนี้มันไปตัดคั่วหัวใจ

ท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้อง
คือก็เป็นรอยกระทงอะนะ
ไม่คาดคิดว่าจะมีคนเสียชีวิต
มือมีดเนี่ยหลังจากก่อเหตุก็ยังอยู่ในร้านครับ

ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีทราบ
ชื่อคือนายสุภาพภูลเจริญอายุห้าสิบเจ็ดปี
ทีนี้แฟนสาวไปถามกันหน่อยว่า
มันเป็นมาเป็นไปยังไงถึงมาเกิดเหตุแบบนี้
นางสาวสายฝนนามสมมุตินะครับ
เป็นแฟนสาวของนายมณัฐที่ถูกแทง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับแฟนก็กลับไปจากงานลอยกระทงที่วัดโคกม่วง

บังเอิญไปเจอเพื่อนคือนายจักรเดช

ก็ชวนกันนั่งกินต่อทานข้าวดื่มเบียร์กันไปคุยกันไป
ขณะนั่งดื่มอยู่เนี่ยนายสุภาพนั่งดื่มสุราอยู่แล้วในร้าน
เดินเข้ามาขอนั่งด้วยนะครับ
จากนั้นนายสุภาพหาเรื่องก่อน
อยู่ดีก็หาเรื่องจนเกิดมีปากเสียงกันทะเลาะวิวาดกัน
ก่อนนายสุภาพเดินเข้าไปที่รถจักรยานรถจักรยานที่เขาปั่นมานะ
พร้อมหยิบมีดปลายแหลมที่พกเอามาด้วยที่วางอยู่ที่ตะก้าหน้ารถเนี่ย
แทงในจักรเดชแทงที่ด้านหลังไปโดนตัดคั่วหัวใจเสียชีวิต
ส่วนนายมณัฐเนี่ยเป็นแฟนเขาเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามถูกแทงด้วย
ก็เลยบาดเจ็บสาหัสกันไป
ก็กลายเป็นลอยกระทงเลือดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ปราจีนบุรี